โอ้โหหวานกันตั้งแต่ต้นปีเลยจ้ะ
สำหรับอเล็กธิรเดชนะคะแล้วก็โบเมลดา
บอกเลยว่าถึงแม้ว่าเจมยังไม่ใช้คำว่าแฟน
แต่หมดความหวานนี่มันทะลุทะลวง วาเลนไทยกันแล้วเหรอนี่
น่ะสิหวานมากเลยนะคุณ
นี่ล่าสุดความหวานของคู่นี้เตะตาชาวเน็ตอีกแล้วจ้า
หนุ่มอเล็กโพสต์คลิปรายการยูทูปของตัวเอง
อี พี ล่าสุดคือเป็นทริปที่เขาไปกับครอบครัว
พี่แจ๊คมีหนุ่มอเล็กครอบครัวของอเล็ก

เขาไปสัมผัสอากาศเย็นสบายกันที่ภาคเหนือค่ะ
พากินพาเที่ยวพาไหว้พระครบทุกกิจกรรมเลย
แต่ช็อตเด็ดที่ชาวเน็ตเขาไม่ปล่อยผ่านก็คือ
มุมมุ้งมิ้งของทั้งคู่ที่ปล่อยมาให้แฟนได้ฟินกันด้วย

เก่งมาก 君の อืม

ยอดวิวทะลุไปเกือบสี่แสนวิวค่ะ

เขาก็พร้อมใจกันเข้ามาแซวความน่ารักของทั้งสองครอบครัว
รวมไปถึงพูดแซวไปถึงหนุ่มอเล็กแบบขำว่า
ออนี่แทบไม่ใช่รายการอาหารแล้ว
นี่แทบจะเป็นรายการกระชับความสัมพันธ์ของสองบ้านแล้วนะจ๊ะ

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ก็อดแซวไม่ได้นะว่าเออ

ก็ให้เวลากันหน่อยเดี๋ยวพอบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมใช้คำว่าแฟนเร็วไปหรือเปล่า
เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกอันนี้ก็ให้น้องเขาใช้เวลากันไป
ว่าแล้วนะคะขอมือเชอรี่หน่อยค่ะ

คืนเงินฉันมาคืนเงินฉันมา
หยอกเล่นมุกเพื่อน